พูดถึงหมอลำจัดไปเลยดีกว่าค่ะ

จีโชว์หมุนเอวหวานให้เพื่อนรักตั๊กสิริพร

จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง
สาวโสดสุนารีช่วงนี้ดูกระปี้กระเป๋า
แต่ไม่มีเหงาเพราะเรามันรัก
เล่นฮูลาฮุบเชิดอยู่บ้าน
หมุนเอวซ้ายทีหมุนเอวขวาที

ถึงไปที่ทำงานก็ไม่เว้น

เอวโชว์เพื่อนรักตั๊กสิริพรไปเลยค่ะ

ชอบชอบ ทำอะไร
ดูหน้า นะไหนเก่งหน้า

หมุนเอวพอเข้าใจจะเก่งนะทำไมอะแม่
ไอเราก็เกรงตามลามยันคิ้วเลย
โอ้โหหมุนไปหมุนมาเพื่อนก็โต๊กระจาย

กลัวตะคิวจะขึ้นหน้าลำบากต้องพาไปหาหมออีก